การประชุมสภาวันนี้ยังมีประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลด้วยนะครับ
เกี่ยวกับการแต่งกายของสสหญิงพักอนาคตใหม่ที่มาในชุดไทยนะครับ
แล้วก็ชุดทางภาคเหนือ บางฝ่ายก็มองว่าเหมาะสม
บางฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมและเป็นการแต่งกายเรียนแบบละครดัง

สร้างความสนใจได้ไม่น้อยเมื่อสสหญิงชายของพรรคอนาคตใหม่
และพักเพื่อไทยพร้อมใจกันแต่งชุดผ้าไทยพื้นเมือง
ที่เป็นชื่อเสียงของแต่ละจังหวัดมาประชุมสภาผู้แทนราษฎร
โดยเฉพาะแฟชั่นนิสต้าอย่างช่อพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่

แม่หญิงเมืองเหนือ เสื้อลูกไม้ซีทรู
ซึ่งเธอก็บอกว่าจะหาโอกาสสวมใส่ผ้าไทยมาประชุมให้บ่อยขึ้น
เพราะอยากให้รู้ว่าชุดไทยไม่ได้มีแค่แบบเดียว
ถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไปในตัว
เช่นเดียวกับนายธันวารินสุขภิสิทธิ์ที่แต่งกายด้วยผ้าสิ้นลาว
นายธันวัฒน์กมลวงวัฒน์ในชุดสูตรผ้าไทย
ส่วนสาวเจียงใหม่นางสาวศรีนวลบุญลือ
ใส่ชุดผ้าสิ้นแม่วางจากอำเภอบ้านเกิด
ติดตามมาด้วยนางสิรินทรรามสูตรสสจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย
ที่มาในชุดผ้าสิ้นลายประยุกต์จากเมืองแพร่
ถึงขั้นนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วสสจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย
บอกว่าจะเสนอนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
ให้กำหนดวันใส่ผ้าไทยมาประชุมสภากันเลยทีเดียว
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและโปรโมทผ้าไทยไปในตัว
เรื่องนี้ก็ไม่พลาดไม่พลาดที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมต่างนานา
โดยเฉพาะขาประจำอย่างนางสาวปารีนาไกลคุบ
สสราชบุรีพักพลังประชารัฐ
ซึ่งวันนี้แต่งกายชุดสู่สากลปกติเข้าประชุมสภา
ก็ได้นำข้อความของนางสาวสุภามาศเสนเวศ
อดีตผู้ก่อตั้งกลุ่มขบวนผู้หญิงกับการปฏิรูปการเมือง
มาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
มีเนื้อหาในเชิงตำหนิการแต่งกายของคู่อริ

เมื่อผู้หญิงมีโอกาสได้เข้าสภามากขึ้น
เรื่องแฟชงแฟชั่นความทันสมัยควรเป็นประเด็นรอง
แต่บุคลิกความน่าเชื่อถือรู้การละเทศะ
จะทำให้เป็นดาวสภาเป็นที่น่าภาคภูมิใจของผู้หญิง
เป็นจังหวะเดียวกับคณะกรรมาธิการวิสามัญยกร่าง
ข้อบังคับการประชุมแถลงความคืบหน้าการจัดทำ
ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเรื่องกำหนดการแต่งกาย
โดยให้ยึดตามข้อบังคับเดิมคือ
แต่งเครื่องแบบสมาชิกรัฐสภาชุดสู่สากลนิยมและชุดพระราชทาน
ส่วนชุดอื่นก็ให้เป็นอำนาจหน้าที่
ของประธานรัฐสภาเป็นผู้กำหนด
การรักษาระเบียบและความเรียบร้อย
ในส่วนนี้มีการระบุว่าการแต่งกายของสมาชิก
ให้แต่งเครื่องแบบสมาชิกรัฐสภา
หรือสากลนิยมหรือชุดพระราชทาน
หรือชุดตามระเบียบที่ประธานสภากำหนด
ดังนั้นส่วนนี้ก็คือส่วนอำนาจหน้าที่ของประธานสภา
ที่จะกำหนดได้ว่าในส่วนของชุดไทยนั้น

พร้อมย้ำด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมา
สมัยนายอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นประธานรัฐสภา
ได้กำหนดไม่ให้สสหญิงใส่กางเกง
แต่ให้ใส่เสื้อผ้าได้เพียงสามสีเท่านั้น
นั่นก็คือสีเทาสีกรมท่าและสีดำ
ซึ่งการที่กรรมาธิการยกร่างข้อบังคับ
ให้ยึดข้อบังคับแบบเดิมเรื่องการแต่งกาย

ที่สสสวมใส่ชุดไทยในวันนี้แต่อย่างใด
แต่ก็ต้องกำหนดเพื่อความเหมาะสม
ให้ถูกการละเทศะกับสถานที่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน